มีเรื่องมาเตือนกันใครที่ชอบทานอาหารแบบสดนะนะ

แบบนี้ระวังเรื่องของท้องร่วงอาหารเป็นพิษ
อีสานเนี่ยจะมีบ่อยพวกก้อยพวกอะไรแบบนี้
ถูกต้องเนี่ยชาวบ้านที่หนองบนลำพูเขาไปซื้อจักรจันทร์สด
จากชาวบ้านที่ไปหาแล้วก็ไปขายตามหมู่บ้าน
ไปทำก้อยจักรจันทร์สดกินกัน
สุดท้ายอาหารเป็นพิษกันหลายคนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
หมอเขาออกมาเตือนระวังใครชอบกินอาหารแบบแบบนี้ฮะ
จากที่มีชาวบ้านที่ตำบลหนองกุฎ ตำบลกุฎจิก
นะฮะอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับ
ก็ไปซื้อจักรจันทร์สดจากพ่อค้าที่ไปเร่ขายตามหมู่บ้าน
หลายครอบครัวก็ซื้อไปแล้วก็นำไปทำกับข้าวกินกันช่วงเย็น
ก็จะเป็นก้อยสดใส่มะม่วงใส่มะขามก็แล้วแต่ความชอบเขาอะนะเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ยกินเสร็จอิ่มก็ต้องนอนใช่ไหมฮะ
สักประมาณตีหนึ่งเริ่มปวดท้องนอนไม่ได้
มีชาวบ้านเก้าคนคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงจนนอนไม่ไหว
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางดึกครับแต่ว่าโชคดีก็ไม่ได้แบบหนักถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราพบว่าบริเวณชายแดนแม่สอดเนี่ยนะฮะ
อาหารจำพวกไข่มดแดงจักรจันทร์จิ้งหรีดเนี่ยมาจากเมียนมาร์
แล้วกำลังข้ามฝั่งมาขายที่เมืองไทยจำนวนมาก
กำลังออกสู่ตลาดเลยทำให้คนที่ชอบกินอาหารแบบแบบนี้แบบพิษดารหน่อยเนี่ย
ก็จะไปซื้อไข่มดแดงจักรจันทร์จิ้งบรีดอะไรไปซื้อทาน
ซึ่งมันไม่ได้พิษดาอะไรมากนะมันเป็นอาหารท้องถิ่นของของชาวอีสานอยู่แล้ว
แต่ว่าไอ้ที่บอกพิษดารคือมันดิบ มันดิบเกินไป
บางทีก็เอาไปทานโดยเฉพาะลาบไข่มดแดงยำไข่มดแดง
รวมทั้งจักรจันทร์ทอดลาบจักรจันทร์แบบดิบจิ้งหรีดทอดเกลืออะไรนี่นะครับ
จนกลายเป็นเมนูหลักตามร้านอาหารป่าไปแล้ว
หลายพื้นที่ของอำเภอแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงก็จะทำแบบนี้ขายกัน
คือจะซื้อจากคนที่ไปเลขขายแล้วก็ข้ามมาจากฝั่งเมียนมาร์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาขายที่ฝั่งไทยก็กลายเป็นเมนูยอดฮิตในช่วงนี้
ทำให้ทางด้านของคุณหมอคือนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุภพนานะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด
เตือนแบบนี้คุณควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารแบบสุกดิบ
เพราะว่ามันอาจจะมีสารพิษเจือปนไงถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้มันสุกก่อนเนี่ยนะฮะ
คือเราไม่รู้ว่าฝั่งเขาเนี่ยหามาตามธรรมชาติหรือว่ายังไง

แล้วก็คุณหมอบอกว่าไม่ควรรับประทานอาหารที่ไม่รู้แหล่งที่มานะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วไง
แล้วที่ผ่านมามันก็เป็นฝนผสมแบบมลพิษ
ก็ให้ระวังเรื่องของการทานอาหาร
ดิบแบบนี้ระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษด้วยเพราะว่า
ถ้ามันหนักมากมันอาการมันรุนแรงมากเนี่ยมันทำให้คุณเป็นไข้อาเจียนท้องเสีย

ใช่ถ้าเกิดท้องร่วงเนี่ยนะคะมันจะร่างกายมันจะขาดน้ำแบบฉับพลั
กระทันหันไปเลยแนะนำแบบนี้ถ้าใครทานอาหารเข้าไปมีอาการคลื่นไส้อาเจียน

แล้วก็อยากให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่จะได้ปลอดภัย
แล้วก็ไม่เป็นเรื่องของท้องร่วงอาหารเป็นพิษกัน
ใช่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ